เหตุระทึกนี้ก่อนเกิดขึ้นบนท้องถนน

ยิงใส่รถส่งของ

ยิงเก้านัดครับคุณผู้ชมครับ

ก็ไม่ได้กระแจ

ออกเลยนะ อุ้ยเอา เอาจอดดิ

จอดดิ ไอ้
อื้อหือ

รัวเกือบหมดแม็กซ์เลยมั้งน่ะ เฮ้ยทำไมมันอุกอาจขนาดนี้อะ
นะโพสต์คลิปจากกล้องในรถนะฮะเป็นเหตุการณ์รถเก๋งเนี่ยสีดำ
ขับแซงมาจากทางด้านซ้ายแล้วยื่นมือออกมายิงปืนเก้านัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วตรงนั้นเลย
หลังจากนั้นก็เร่งเครื่องหนีไป เนี่ย โอ้โห เพจนี้ระบุบอกว่ายิงปืนใส่รัว
ยิงปืนใส่รถรัวเลยกลางจังพฤติกรรมน่ากลัว
ถ้าคนอื่นโดนลูกหลงทำไงเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ฝากจัดการด้วยนะคะอันตรายจริงๆเหตุเกิดแถวแถวหน้าค่ายพระมงกุฎ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คันนี้อีกแล้ว เออคันนี้อีกแล้ว อ้าวเหรอ
เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วยิงปืนขู่รถรัวเหมือนกัน
เห็นว่าไปแจ้งความแล้วเรื่องเงียบอ้าวไม่ได้แล้วนะ
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงไม่ได้แล้วนะครับในคลิปเนี่ยเป็นเหตุการณ์นะครับ
ขับมาจากทางซ้ายแล้วพยายามจะเข้ามาปาดนะฮะจนเจ้าของคลิปเนี่ย
ต้องกดแต่เตือนนะครับคือฝ่ายคนขับรถเก๋งเนี่ยชูนิ้วกลางออกมา
โอ้โหเขาให้โชคให้ลาบเหรอ ไม่ได้ยกนิ้วโป้งฮะ

ยิงใส่เจ้าของรถเนี่ยฮะเจ้าของคลิปเนี่ย

เล่าบอกว่าโอ้โหสามทุ่มสิบแปดธันวาคมขนหัวลุก
เผื่อเบรกไงเขาบอกเว้นไว้เผื่อเบรกทำให้มีช่องว่างปรากฏว่ารถเก๋งสีดำพยายามจะแทรกให้ได้เลย
เขาก็ เลยต้องเบรกกระทันหัน

นะครับบรรทุกของมาหนักมากผลไม้มาหนักมาก

จะดูว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อ
แต่ปรากฏว่าพี่ก็บอกตรงนั้นมันเปลี่ยวก็เลยขับต่อไป

ยังขับตามมากดแตรแล้วก็ชูนิ้วกลางแล้วยิงใส่หลายจุดเลย
ก็พยายามนะฮะจะขับไปดูทะเบียนซะหน่อยแต่ตามไม่ทันฮะ
ผมขับ ขับรถมาเลนขวาปกติครับ ก็ขับตามตูดรถ สิบล้อครับ
ก็เพื่อที่จะแซงรถสิบล้ออีก อีกคันอยู่เลนซ้ายครับพี่ ครับ
ครับผมก็ขับตามตูดกันไปเรื่อยครับจนจังหวะที่ว่ารถรถคันดังกล่าวมาพี่
ด้านซ้ายใช่ไหมครับ พอมาด้านซ้ายเสร็จปั๊บผมก็ขับ ตามตูดรถใหญ่
แล้วช่วงจังหวะที่ ผมเว้นไว้ก็คือผมเว้นไว้เผื่อเบรกผมอะครับ ครับ
แล้วก็ทีนี้เขาเขาจะปาดเข้าหน้ารถผมอะครับ
คือทีนี้แล้วมันไม่มีช่องที่ว่า เอ่อที่จะเข้าได้ครับ
พอเขาจะจะแทรกเข้ามาจะเบียดเข้ามาผมก็เลยบีบแต่
บีบแต่เตือนเขาครับ แล้วพอบีบแต่เตือนเขา
เขา เกิดอาการไม่ไม่พอใจครับไม่พอใจ
ก็ได้เปิดกระจกแล้วก็ให้ชูนิ้วกลางให้ผมครับ พอแซงซ้ายผมมาเสร็จปั๊บ
เขาก็ควักปืนมายิงผมเลยครับ ส่วนรถของพี่พิรเดชคนนี้กระสุนเข้าที่ไหนมั้งอะ
กันชนหน้าสามนัดล้อแม็กซ์นัดหนึ่งประตูสองนัด
พี่เขาบอกว่าสงสัยกดต่ำแบบนี้ตั้งใจอาจจะยิงยางเพื่อไม่ให้ขับตามหรือเปล่า
นะฮะเขายืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครแล้วก็ไม่ได้ปาดหน้าใคร
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพห้วยยางนะครับเดี๋ยวตำรวจจะนัดสอบปากคำพี่เขาเนี่ย
วันพุธนะฮะวันพุธที่จะถึงนี้ครับ ครับ